โอ้โหหน้าอกหน้าใจคุณพอกับน้องอะไรนะที่มาเช้า

ฉีดได้จริง ฉีดได้สิทำไมจะฉีด

มันจะมีวันสลายแต่ถ้าสมมุติเสริมเข้าไปเลยมันจะไม่สลาย
มันจะอยู่ได้นาน แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยถ้าทำเนี่ย
ถ้าสมมุติทำอย่างดีเลยเนี่ยเกือบสามแสนนะ ใช่ก็มันตั้งกี่หลอดแหละ
ฟิลเลอร์หลอดละหมื่นห้าแค่นี้เอง แล้วมันจะสลายไปได้จริง
ใช่ไหมมันจะหมดเหรอหรือ หมดใช่ไหมคะ หมด หมดหมดหมดฉีดสลายก็ได้ อืม
เลอร์เหรอ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเรานะฮะโอ้โห ใช่
วันนี้วันศุกร์แล้วคึกคักจังเลย ถูกค่ะเขาก็คิดกันอยู่ว่าเอ๊ะ
วันนี้วันศุกร์รถจะติดอีกหรือเปล่านะศุกร์ต้นเดือนด้วยอะ
ติดไหม ติดเป็นบางที่บางจุด มันก็ติดเป็นเออ
นี่เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อวานนี้เราพูดถึง ไวรัสซิก้า
จังหวัดยะโสธรนะฮะ
ขณะนี้เนี่ยนะคะตรวจพบมีผู้มีอาการได้รับนะฮะ
ยืนยันติดเชื้อไวรัส
ซึ่งต้องบอกว่ามีทั้งหมด ห้า รายด้วยกัน

นะคะซึ่งคนหนึ่งอายุสิบห้าส่วนอีกคนนึงอายุยี่สิบ
แล้วก็มีเด็กหญิงอายุ สิบสอง อีกหนึ่งคน ก็พบ ผู้ติดเชื้อคนแรก
เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ละค่ะนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้พักอาศัยอยู่ที่บ้าน
ยังสามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้แต่ ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะฮะ
ในการดำเนินการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด
ต้องบอกงี้เลย โดยนะจะสุ่มตรวจผู้ป่วยทั้ง ห้า รายเนี่ยทุกทุกเจ็ดวัน
เพื่อที่จะหาว่ายังมีเชื้อเหลืออยู่หรือไม่โดยเชื้อดังกล่าวเนี่ยนะ
ถ้าพบในผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยสามารถหายขาดได้ภายในเวลา หก เดือน
หรือเร็วกว่านั้นนะคะ แต่ก็ยังพบผู้ป่วยนะ
ยังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นะ จากห้าเนี่ยยังไม่มีอยู่นะฮะ
ยังไม่มีนะแล้วก็สามารถควบคุมได้เพราะว่า
ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้ารายใหม่เนี่ยน้ำยังไม่เกิดขึ้นนะ
เพราะมันสามารถควบคุมได้เนื่องจากทางจังหวัดได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะต้องบอกว่าด้านสาธารณสุขเนี่ย
ทำงานในกรณีของโรคไวรัสซิก้าอย่างเต็มที่
โดยมีหนึ่งทีมสอบสวนโรค ทีมควบคุมโรค ทีมสนับสนุน ทีมสื่อสาร ค่ะ
และทีมประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะนะให้เอ่อเรียกว่า ให้ความเห็นให้ให้ความรู้นะกับประชาชน
ค้นหาบุคคลที่ต้องสงสัยนะฮะแล้วก็เน้นหนักไปเรื่องของผู้ป่วยที่ติดเชื้อซิก้า
กับผู้หญิงตั้งท้อง อันนี้ ซึ่งสำคัญ มากๆเลย ทีเดียว อืมนั่น เพราะมันจะมีเอฟเฟกต์กับเด็กในท้อง
ถูกต้อง ก็ ในหมู่บ้านนั้นมีตั้งท้องเนี่ย อย่างสูงด้วย
ทั้งหมดสามร้อยหกคน โอ้โห โอ้ยเขาต้องเช็ค ชีวิตวันๆคงไม่เอาอะไรกัน
ไม่ทำอะไรกันก็ให้ความรู้นะ คือไม่ให้ยุงกัดแล้วก็ป้องกันนะ กับเด็กโดยตรงเลย เยอะเลยอะ
ก็ศูนย์ก็ยังมีการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะฮะให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็ไม่ตระหนกนะ
แล้วก็เข้าใจถึงเรื่องการป้องกันก็ทำลายแหล่งเพาะพันยุง
ต่อมาเนี่ยนะฮะก็ตรวจพบ ว่ามีนางสาวแดงนะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเพิ่งคลอดลูกชายไปได้ไม่นานแล้วถูกพบว่ามีอาการอาการเริ่มต้นของของของไวรัสเนี่ย
ตอนแรกเธอมีความรู้สึกว่าเธอเดินทางไปต่างประเทศมาไปต่างจังหวัดมาด้วย
นะในวันที่ สิบสี่ กันยายนเนี่ยรู้สึกตัวเองเนี่ยเวียนหัวคล้ายๆจะเหมือนเป็นไข้อะ

หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยไปที่โรงพยาบาลนะฮะที่ตำบลสร้างมิ่ง
นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกเอาเอายาแก้คันไปให้
แล้วหลังจากนั้นพอวันที่สิบห้าก็รู้สึกปวดกระดูกปวดข้อ

พอตอนหลังนะฮะก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วไข้ขึ้นมากเลย
ปวดไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวก็เลยพบนะฮะจากการตรวจปัสสาวะ
อันนี้ก็คือคนที่ติดเชื้อพบมาอีกหนึ่ง
ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
วันนี้เราอ่านกรุ๊ปไลน์มีคนแชร์ข่าวข่าวหนึ่งมากเลย

ถ้าสมมุติคุณชอบโชว์ร่ำโชว์รวยโชว์แบรนด์เน

ทุกวันนี้เอาละเขาสามารถเก็บภาษีย้อนหลังคุณได้แล้วเหรอ
ออกมาเตือนนักช็อปคนไทยที่ซื้อสินค้าจากต่างประเทศ
แล้วได้ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือแวดที่สนามบินต่างประเทศ

ปรากฏว่ากรมสรรพากรต่างประเทศที่นักช็อปไทยเดินทางไปซื้อสินค้า
เขาจะส่งรายงานข้อมูลการซื้อสินค้าดังกล่าว

เพื่อดำเนินการตรวจสอบภาษีย้อนหลังว่า
ซื้ออะไรมาแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้าง
หลังจากนั้นหนึ่งปีค่ะกรมสรรพากรไทยก็จะทำหนังสือเนี่ย
ส่งมาที่บ้านของเจ้าของสินค้าที่ซื้อมา
เพื่อจะเชิญให้มาพบนะคะ

ชี้แจงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาว่า
เอาเงินที่ไหนมาซื้อเมื่อเทียบกับประวัติ
การยื่นพงดเก้าสิบกับพงดเก้าสิบเอ็ด
คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี่แหละค่ะ
ที่ผ่านมานั้นเสียภาษีแบบคนจน

ถูกต้องแต่ปรากฏว่ายื่นเสียภาษีไปแบบ
เอ๊ะ นิด ๆ หน่อย ๆ แต่ทำไมซื้อของมูลค่า
ที่มันเกินจากเงินที่ตัวเองได้รับ
ในแต่รายรับเข้ามา แต่ถ้าสมมุติ
อันนี้ถามดูนะ สมมุติพ่อแม่รวยอะ อืม

ก็คือไม่ไอ้นี่ก็คือต้องมีหลักฐานมายื่นชัดเจนก่อน
อย่างเราไปยุโรปเราไปสหภาพยุโรปหรืออียูทั้งหมดเนี่ย
ไอ้ข้อมูลทั้งหมดมันจะมาถึงประเทศไทย
มีการส่งกันค่ะเพราะว่าจริงแล้วในต่างประเทศเอง
เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลานักท่องเที่ยวของเขา
ในประเทศของเขาเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยแล้วซื้อสินค้าอะไรเนี่ย
เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าซื้ออะไรเข้าไปเหมือนกันเลยของไทยก็เป็นแบบเดียวกัน
เขาก็เลยมีแบบสนที่สัญญาในการแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กัน
เขาก็จะมีการส่งข้อมูลว่าโอเคคนนี้ซื้อของมาเท่าไหร่บอก ฮะ
สรุปทุกประเทศต้องการที่จะให้ไปท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องช้อปปิ้งใช่ไหมให้
ไปดู สถานที่อย่าง ก็คงคงให้ช้อปปิ้งแต่ว่าเขาจะเขาจะมีบอกชัดเจนอะคุณแม่ว่าแบบ ไม่ต่างประเทศเวลาไปช็อปนั่นนั่นเสือกมาบอกเขา
พอใจไหมที่เราช็อปหรือไม่พอใจ
เขาก็น่าจะพอใจ เขาพอใจแต่ประเทศไทยของเรามันภาษีหายไป
นำเข้ามาในราชอาณาจักรหากมีราคาเกิน สองหมื่น บาท
ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม

สองหมื่นบาทคือถ้าเกินจากนั้นเนี่ยคุณต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
เนื่องจากกรมศุลกากรอนุญาตให้นักท่องเที่ยวไทยซื้อสินค้า
และนำติดตัวเข้ามาในประเทศนะคะ ในราคาไม่เกิน สองหมื่น บาท เออ
หากสินค้ามีมูลค่าเกินสองหมื่นบาท
ต้องเสียภาษีแวดแล้วก็ยังต้องเสียภาษีอากรของสินค้านั้นด้วย

เพราะว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองไทยมันมีหมดแล้วไง

คนช้อปปิ้งกันเอง ก็ซื้อที่นี่ไม่ต้องไปซื้อที่นู่น
เขาก็พยายามอย่างนั้นแต่บางทีที่นู่นมันก็ถูกกว่าเยอะ

ใช่ ใช่ แล้วก็ได้ refund คืนอีก ต้องสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แวตคืน ห้า สิบด้วย อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ

คนเดินทางไปไหนมาไหนก็ง่ายเหมือนกัน

นำพระเครื่องเนี่ยกว่า สองพัน องค์
มาทำเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็หมวก

เหมือนกับมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เอาของที่เขาบูชามาทำอยู่ในตัว
คือคุณลุงชัดนะฮะวิศรียาอายุหกสิบปี
อยู่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครเนี่ย
ก็นำพระเครื่องทั้งพระผงพระเหรียญจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง
เครื่องรางของขังออกมาจากรถเก๋งคู่ใจนะฮะ
โดยพระเครื่องนำมาร้อยเป็นชุดไว้สำหรับสวมใส่

แล้วก็มีหมวกตกแต่งด้วยพระเครื่องจำนวนมาก
พระเครื่องที่อยู่ในตัวเขาในการที่พกไปในแต่ละครั้ง
หนักเท่าไหร่คะ สองพัน

โอ้ยหนักมาก สองพัน
งน้ำหนักมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก

สิบกิโลกรัมตลอดเวลา น่าจะเมื่อยไหล่เมื่อยแขนเนาะ
บอกว่าไงรู้ไหมอาชีพของแกเนี่ยคือทำการเกษตร

ชอบสะสมพระเครื่องมาเป็นสิบสิบปีแล้ว

ต่อมาจึงสะสมเรื่อยจึงมีเจตนาการว่า

น่าจะมารวมกันเป็นชุดไว้สำหรับสวมใส่พี่ ค่ะ
นะฮะเมื่อไปไหนมาไหนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย

สิ่งหนึ่งใจจะไม่ร้อนคุณนายม้า

แล้วตั้งแต่เขาใส่เสื้อตัวนี้ ไม่สิ มันหนักขนาดนั้นจะวู่วามได้ไง
แล้วก็บอกว่าเขาจะคิดดีทำดี
แล้วก็เมื่อมีคนเห็นเนี่ยก็จะมีคนมาขอดูเรื่องพระ

จะมีคนมาแลกเปลี่ยนเรื่องความรู้เรื่องพระกันตลอด
สำหรับตนชื่นชอบที่สุดคือพระอาจารย์ฟั่นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิม
แล้วก็เครื่องรางองค์อื่น
ทั่วประเทศที่มีชื่อเสียงถามว่าใครอยากมาชมอยากบอก
พระเครื่องยิ่งสะสมมากยิ่งเป็นคนใจดี
เพราะพูดคุยแต่เรื่องดีงามสนุกสนานได้ทุกเรื่องนะฮะ
ลุงชัดเนี่ยความสามารถพิเศษที่แกใส่อย่างนี้ คือ

ความสามารถพิเศษจับเส้นแก้ปวดเมื่อย

อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเด่นในการทำอาชีพเสริม

ยังไม่ได้หย่าแต่ว่ามีกำหนดวันหย่าแล้วนะคะ
วันนี้นักข่าวไปตามคุณชาคริสกัน
ซึ่งคุณชาคริสก็อัดเทปกระทะเหล็กกันอยู่
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
โดย เรสโตเรีย เอ็กซ์เพรส เปลี่ยน

สำหรับข่าวที่เมื่อวานเราบอกว่า

ต้องมีข่าวแนวนี้จริงแล้วตลอดทั้งปีเนาะ

ยังมีข่าวว่าเฮ้ยน่าจะหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ล่าสุดวันนี้คุณชาคริสได้เปิดเผยผ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง

เรื่องเลิกหรือไม่นั้นตอนนี้ตนยังไม่มีอะไรจะตอบจริง

ตนถ่ายเชฟกระทะเหล็กอยู่เหลืออีกสองเทป

ต่อให้ผู้สื่อข่าวมาเต็มสตูดิโอวันนี้ใครมาวันนี้
ชาคิดพูดไปก่อนเลยนะฮะแองจี้เธอฟังนะมันบอกเอ้ยเขาบอกเลย

ไม่ให้สัมภาษณ์เพราะยังไม่รู้จะพูดอะไรจริงยังไม่รู้จะตอบอะไรจริง
ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าเสียเวลามาหาเขากันเลย
ถ้ามีคำตอบที่ชัดเจนเขาพูดแน่นอน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็อะยังไม่หยุดยั้ง
โทรศัพท์ไปหาผู้จัดการของชาคริสยังไม่หยุด
เหมือนเดิมแหละ ผู้จัดการเขาบอกว่าบอกว่าตอนนี้ชาคริตยังไม่ได้หย่า ตอนนี้ยังไม่ได้หย่า
แสดงว่าข่าวลือเรื่องหย่าเนี่ยมันมีมูลความจริงใช่ไหม รอให้ถึงเวลาแล้วเขาจะบอก

ไปเพราะว่าอะไรคะอย่างน้อยเราเอาจ่อไมค์ถามไป

เช่นถามว่าตกลงหย่ายังคะ แสดงว่า เธอรู้ยังรองเท้า
คิดเบอร์อะไรอะ สี่สิบสามนะชาคิดเท้าย้ายใหญ่นะเธอ เออแองจี้ ไม่แล้วตกลงวันนี้นักข่าวตามไปหรือเปล่า แล้วไปรอแล้วเจอไหมล่ะเขาอัดหรือเปล่าตกลง ไปสิคะ คุณแม่จนกว่าจะ
แต่ชาคิดทำงานเจ็ดวันจริงตอนนี้

ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปทางด้านผู้จัดการของวุ้นเส้น
ที่ได้เพิ่งเปิดเผยว่าตนเองเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ

ทำไมวันนี้มันมีข่าววุ้นเส้นเยอะเหลือเกิน
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าจะถามถึงเรื่องข่าวที่ออกมา
คำตอบคือมันยาวมาก
เราเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศมาเมื่อคืนนี้
และตอนนี้ก็ได้รับสารตามที่ต่าง
คนทราบกันคือเราก็รู้พร้อมกันทั้งหมดเนี่ยแหละ
ตอนนี้ยาวยังไม่ได้คุยกับวุ้นเส้นเลยว่าอะไรเป็นยังไง

แต่หากวุ้นเส้นเคลื่อนไหวหรือมีงานอะไร
จะแจ้งให้ทราบอีกคนนึงอีกทีนึง

แล้วก็ได้พูดคุยกับแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับวุ้นเส้นชาคริส
พร้อมกับได้รับการยืนยันว่าทั้งคู่ยังไม่ได้จดทะเบียนยา
แต่มีข่าวออกมาบอกว่าทั้งคู่มีการนัดหมายกันแล้ว
ว่า ว่าจะไปวันไหนเหรอ?

เขาว่ากันว่านางมีวันที่จะไปจดทะเบียนหย่ากันแล้ว
ภายในสัปดาห์หน้า
และล่าสุดยังให้อีกเหรอคะ

ใช่ เหมือนตอนนี้ที่ตามกระแสข่าวเขาบอกว่า
ที่จริงอะในอาทิตย์นี้จะเสร็จสิ้นแล้วแต่เนื่องจากข่าว
มันหลุดก่อน ทำให้ต้องเลื่อนระยะเวลาไป เหรอ
สรุปแล้วณวันนี้เขาก็ยังไม่ได้จด ยังไม่ได้หย่ากัน นะคะ
เขาบอกว่าวุ้นเส้นตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับเพื่อน
นางก็จะกลายเป็นคนติดเพื่อนเลย
ยายแป้งออนจิลาก็ลงให้กำลังใจเพื่อนเหมือนกัน

ในหนังเรื่องนี้ เขาปริศนาตอนนี้กำลังสืบกันอยู่เหมือนอารมณ์กับ

อย่าไปเสียเวลากับบางสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ก็เมื่อวาน
แต่วันนี้คนจะไม่ดูรายการข่าวใส่ไข่ดูหน้าอกคุณไอ้ม้า
ใช่ทุกคนเขียนไลน์มาคุยกับเราบอกคุณแม่ใส่เสื้อได้เซ็กซี่มากค่ะ

คุณแม่ทำไงมันไม่เป็นเพราะของคุณแม่ธรรมชาติ

ไม่ใช่ธรรมชาติทำมาเป็นชาติ

ถอนหายใจนี่คือไม่โอเคหรือยังไงคะคุณแม่

หน้าอกสวยไหมหน้าอกสวยไหม เหนื่อยมาก โอ้ ย โอ้ย เอากล้องซูม

ก็อย่างที่เราเคยเห็นในภาพนะคะ
ที่เป็นภาพปรากฏออกมาว่าเขาถ่ายรูปด้วยกัน
เหมือนดังจะรีเทิร์น เขาถ่ายรูป
สาเหตุเพราะว่าเขาไปงานแต่งงานเพื่อนไง

คุณแม่ไม่น่าจะโกรธเขาแค่ถ่ายรูป ใช่
เท่านั้นเอง ไปได้เสียกับเขาตอนไหนเหรอคะ นาย

คือไปเสียพรมจันทร์ให้เขาตอนไหนล่ะ ในฝัน

น้องพูดแบบนี้ผมก็ตอบไม่ถูกเลย

จีบจีบจีบได้นะคะ จีบ เดี๋ยวก่อนสิฟังก่อนสิ คงไม่ใช่เพราะว่าน้องเปิดโอกาสหรอกนะอาจจะมีคนไปกดดันจนน้องตอบไม่ถูกก็เลยตอบไปว่า ให้ผมจีบใหม่อีกรอบ ไปอย่างนั้นเลยเอาไหม อ่าเราก็คบ กันเป็นพี่น้องอะดีแล้วล่ะ สบายใจกว่าดีมาก ไม่มีอะไรให้ต้องทะเลาะกันใช่อัน นี้สอุ๊ย เออเออเออ อ๋ อ อืมโอ้ย จ้ะ ได้ เออ นับสนุน ถ้าคบกันแบบเป็นแฟนเนี่ยมันจะทำให้ยุ่งยากวุ่นวายอันนี้จริง จริงจริงเลยจริงอืม

เข้าไปร่วมงานกับช่องวัน เพราะตอน ค่ะ

เขาไปเล่นละครด้วย เขาไปเล่นกับช่องวัน

นี่สเปคพี่ นี่เขาชัดเจนนะ เป็นผู้ชายที่ฉันหิว
พี่ต้นหอมชอบ โอ้ย
สันพูดอย่างนี้จะตายเลยเสร็จเลย

ทำไมคนถึงผู้ชายถึงชอบมีหอก
เขาหยอกกันไปหยอกกันมา

ทุกวันนี้คุณสันประชากรขับค่ะ เอ้า สันประ

คู่ที่กับน้องต่อพี่เมียยกรถให้น้องต่อเหรอ เออ

น้องต่อธนภพหนูเล่นละครกับเขา คู่จิ้นกันพี่เมย์ยกรถให้ไหมล่ะ

ไม่พอดีน้องต่อเขาแบบว่ารถเสีย

หอมมันเป็นคนที่ได้กินพระเอกเยอะมากนะ แน่ รู้วงในอย่างงี้เอาเขียนมาเขียนมา

ก็กินแล้วนะเธอ นี่นี่แต่ว่าตอนนี้
เอาเป็นว่าคือเขารออยู่รออยู่ถ้าพี่ต้นหอมเนี่ยออกปากเมื่อไหร่เนี่ยก็คงจะ วิ่งกัน ได้อยู่แล้วน้องเอ้ยซัน

ไม่คิดว่าต้นหอมเขาจะรักนวลสงวนตัวบ้าง
เหรอคะคุณนายม้า เอ้ยเหรอ อ้าวจบแล้วนะคะรายการของเราว้า ยังเหลืออีกนาทีหนึ่งป่ะ ไม่มีแล้ว ไปเจอกันวันจันทร์คุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปเที่ยวไหนก็ได้เดินทางกันปลอดภัยนะคะ
วันจันทร์หกโมงเช้าเรากลับมาเจอกันในช่วงเช้ากับข่าวใส่ไข่

ไปกันก่อนนะฮะ สวัสดีค่ะ